นี่ยังไม่จบไปไม่ไปถึงไหนเลย

ต่อเลยแล้วกัน ต่อมานะฮะก็คือราศีกัน

กันเนี่ยก็จะแมทช์กับราศีมีนมาก
แล้วก็เป็นราศีที่ย้ำว่าดวงจะดีขึ้นเรื่อยนะฮะ

มาแรงนะเป็นปีที่น่าจับตามอ
เช่าเช่าเนี่ยเช่าเช่า นะครับ

ส่วนราศีตุลเราบอกไปแล้วนะว่าก็จะแมท ช์กับ ราศี เมษ กับเมษนะ เหมือนตอนแรกก็คือเมษตุ ลต้อง ตุลกับเมษ เมษ
ก็จะเหมาะ กับคน ด้วยเหมือนกัน นะครับอ่า นะครับส่วนอีกหนึ่งราศีอันนี้ก็จะ แล้วก็มากับเมถุนก็ได้ค่ะ

นี่ไงผัวเผลอก็ไม่มีมาดงมาดนนั้นร้องเพลงแม่งอย่างเดียว ร้องอย่างเดียว
กำลังอย่างเดียว เออเนี่ยใช่ไหมออกกำลังเดียวเชื่อไหมตอนแรกบอกว่า จะ
เหี่ยวเหี่ยวหน่อยในช่วงเวลาไทย

ได้เรื่องเลย ต้องไป ทำบุญ ทำบุญ น่ะ จริง จริงเออ เออว่าฉัน สงสาร ก็ไม่ ติด เราไม่ มุ่งทางธรรมก็สมควรแล้วอีกก็ดีแล้วนี่ ไงก็ ดีแล้วเราก็ ชอบ อ่านะครับนะ คุณนายม้าความรู้สึกความรักยังมีอีกเหรอที่อยากจะได้มีผัวเนี่ยยังถามจริงๆจะมีอีกเหรอมันหมดไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ไม่มีแล้ว ถือเพศ พรหมจรรย์แล้ว ไม่เอาแล้ว
แมชกับมังกร นะฮะ อ่าใช่ ครับสลับกัน เลยนะธนูมังกร มังกรอ๋อคู่กันเลย อ๋อเห รอคะ อ๋อธนูมังกรคู่กันเลยเหรออ๋อ

ราศีกุมเนี่ยก็จะเหมาะกับกรกฎในช่วงนี้

แล้วแบบคนที่รักกันอยู่แล้วก็จะรักกันยาวขึ้นหรืออะไรแบบนี้ อยากรู้ อยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยไม่จริงๆมีจ
ริงเมืองเมืองจีนเนี่ยก็จะมีนะฮะที่เขาไปขอพรเรื่องความรักอะไรกัน เนี่ยนะครับ ความรักเหรอคะ
ก็มีเทพที่เกี่ยวกับเรื่องพระจันทร์ขอพรกัน
แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยผมว่าก็มีหลายสถานที่

เยอะแยะเลยอย่างพระตีบุรติเนี่ยคนก็ไปกันเยอะ

ไม่ใช่ นะครับมีหลายที่
มูรติ มีพระตีก็มีนะครับมี
อะถ้าเกิดอ่าศาลย่านาคคนก็ไปกันเยอะ ศาล เออ
หรือว่าหลวงพ่อเกสรเนี่ยมีหลายวัดนะมีวัดท่าพระก็มีที่วัด สัมพยาก็มี ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นเป็นแบบที่ที่คนชอบไป ขอพร ในเรื่องของความรักกันด้วยเหมือนกัน อ่า โอเค
แล้ววัดสามพญาเขาไปขอความรักกันด้วยเหรอ มีมี

อ๋อเหรอคะ ไม่เคยรู้เหมือนกัน อ๋อเหรอ อ่านะ

ความเมตตานะครับนั้นเนี่ยใครที่
คือต้องบอกว่าเวลาไปไหว้เรื่องความรักเนี่ยคุณอย่าไปคนเดียว

แต่ขอมันไม่ได้ หมดเวลาแล้วเนี่ยหมดเร็วมาก ใช่ไวมาก